มาคุยกันที่เรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่ง
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องถนัดของน้องใบตองซะด้วย
ถนัดมากเลยเพราะว่าเราเห็นกันบ่อยมาก
แล้วก็ยังคงฮือฮาอยู่นะคะคุณผู้ชม

คราวนี้นะคะพบที่บ้านในอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้จิ้งจกสีแดงตัวนี้
เขามาผสมพันธ์โชว์สิคุณ
มาพลอดรักในที่สาธารณะแจ้งตำรวจจับเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้จิ้งจกเป็นตามธรรมชาติของเขา

เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันมากเลย

เออนี่เห็น ต้องติดเรทด้วยนะสิบแปดบวก
คุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเป็นเด็กน้องหนู
ควรรับชมพร้อมกับผู้ปกครองนะครับ

เจ้าของบ้านเขาคือคนนี้นะคะ

เขาบอกว่าเอาโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
และบันทึกภาพวีดีโอเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ

จิ้งจกตัวสีแดงกำลังจะผสมพันธ์กับจิ้งจกอีกหนึ่งตัว

หลังจากนั้นเจ้าของบ้านเขาก็นำจิ้งจกสีแดงไปใส่ตู้กระจกอันนี้
เลี้ยงไว้เพื่อจะดูว่าจิ้งจกตัวนี้เนี่ย

เพราะว่าเราก็สงสัยนะเราอ่านข่าวจิ้งจกสีแดงหลายทีแล้วเขาบอกว่า
มันไม่เปลี่ยนสีนะมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ไปตลอดเลย
และปรากฏว่าตัวนี้มันก็ไม่เปลี่ยนสีเหมือนกัน
ก็เลยสร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนบ้านมากเลยค่ะ
เจ้าของบ้านเขาบอกเลยว่าตอนแรกที่พบจิ้งจกตัวนี้ประหลาดใจมากนะ
เนื่องจากว่าตัวเองก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน

พบว่าลักษณะของจิ้งจกตัวนี้บริเวณลำตัว
แล้วก็นิ้วของเขามีสีแดงที่สดมาก
แตกต่างจากจิ้งจกธรรมดาทั่วไป
แล้วก็จิ้งจกตัวนี้เขาจะไม่มีอาการตื่นตกใจเมื่อคนเข้าใกล้
ปกติเนี่ยจิ้งจกเวลาเราเข้าไปใกล้เขาจะวิ่งหนีแล้ว

อาจจะคุ้นชินเคยชินกับคนส่วนใหญ่ก็ได้
คนเวลาเห็นจิ้งจกแปลกสีแดงแบบนี้เขาจะเข้าไปดู
เขาอาจจะชินกับคนมากกว่าที่คนชินกับเขาก็ได้
มันก็เลยชูตัวอยากดูนักใช่ไหมมาดูเลยใกล้
ก็เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่าจะตั้งใจเลี้ยงเจ้าจิ้งจกตัวนี้
เพราะว่าเขาก็เชื่อกันว่าจะเป็นจิ้งจกที่มาให้โชค